แจ้งกู้ภัยไปช่วยแต่ลำบากมากมันดุมากเลยใครเข้าใกล้มัน
ก็จะกัดแถมมันอึลาดใส่ด้วย ทั้งลำบากทั้งเหม็นสงสารกู้ โอ้
ภัยมากเลยฮะไปชมภาพนี้เลยครับ
มันทั้งตกใจมันมันก็ดุด้วยนะมันมันก็จะกัดคนด้วยแถมกลัวจนฉี่ลาดอึ
พอดียืนติดอยู่กับเนี่ยประตูเหล็กอยู่แบบนี้ออกไม่ได้อยู่
ตัวนี้เป็นเพศเมียสีขาวอายุสักประมาณสองปีได้แล้วครับ
มันก็หวาดระแวงกลัวดุร้ายจะช่วยก็ไม่ยอมก็จะแง่มจะกัดเขาแบบนี้
ไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยดิ้นทุรนทุรายอยู่นะครับนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยนะมันก็ดิ้นไปดิ้นมานะไม่หลุดพี่เขาจะช่
มันก็ยังจะดุอยู่แบบนั้นนะครับนะข้างหลังเนี่ยมีการช่วยไปแกะขามันออกแล้วครับ
นะแต่ว่าลำบากเพราะมันก็ตกใจนะตกใจไปตกใจมาอึลาดชีลาดใส่
กู้ภัยเลอะเทอะเหม็นไปหมดเลยนะฮะกู้ภัยเขาก็ยังใจดีช่วยมันต่อ
ช่วยมันดันข้างหลังดันออกมาจนหลุดออกมาได้แล้วครับ
แล้วก็วิ่งหนีไปเลยส่วนกู้ภัยทำงานเสร็จทั้งหอบทั้งเหนื่อย
ตัวก็เหม็นเพราะมันก็ฉี่ลาดด้วยนะกลับไปล้างเนื้อล้างตัว
แต่ว่าก็มีรอยยิ้มกลับไปเสร็จสิ้นภารกิจก็เลยนำภาพนี้มาฝากคุณผู้ชมนะครับ
อันนี้ก็เป็นภาพนี่เห็นไหมตอนที่มันติดคาอยู่แบบนี้นะฮะ
มีคนไปถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ก่อนนี่ฮะไม่รู้มันยังไงนะฮะ